ที่หลายคนก็ยังมีความคลางแคลงใจกันอยู่กับเรื่องราวการเสียชีวิตของนางแบบสาว

เมื่อเย็นนี้เห็นบอกมีกันว่ามีเกิดเหตุเหลือเชื่อนะคะ
ระหว่างที่เพื่อนจัดโชว์รำศรีวิชัยที่คุณเก๋เนี่ยชื่นชอบนะคะ
จัดไว้ให้หน้างานศพค่ะปรากฏว่าเปิดเพลงเท่าไหร่ก็เปิดไม่ได้ค่ะ
เพื่อนสนิทต้องไปเคาะโลงบอกว่าเก๋จะมารำโชว์ให้ดูนะ
อย่าแบบมาแกล้งกันแบบนี้อย่ามาแซวเพื่อนเล่นนะคะให้ดูกันไปว่ากันไปแบบนั้นนะคะ
แล้วก็มาเกิดเหตุชุลมุนกันอีกครั้งเมื่อคุณเอิร์กน้องชายบุญธรรมที่กำลังตกอยู่ในกระแสข่าว
หลายคนกำลังวิพากษ์วิจารณ์ว่าใช่หรือเปล่า
ในเรื่องของอาจจะเป็นชนวนเหตุที่ทำให้คุณเก๋คิดสั้นน้อยใจอะไรแบบนี้นะคะ
โผล่มาร่วมงานก่อนมีการสวมกอดคุณแม่ของคุณเก๋ด้วย
แล้วก็เดินไปวางดอกไม้จันทร์แล้วก็รีบกลับโดยทันที

เพียงแค่ว่าเดี๋ยวจะมีการแถลงข่าวในเร็วนี้ด้วยค่ะ

ก่อนหน้านี้ก่อนที่จะมางานศพไม่กี่วันนี้
คุณเอิร์กมีการเดินทางไปตรวจสุขภาพที่โรงพยาบาลด้วย
เห็นบอกว่าก็เครียดแล้วก็สุดหนักเข้าโรงพยาบาลเช่นเดียวกันนะคะ
ส่วนเพื่อนดาราเนี่ยมีออฟฟี่กระต่ายแม็กซิมแทนไทยพี่โก้ธีรศักดิ์นะ

โก้เป็นคนสัมภาษณ์คนสุดท้ายได้พูดคุยกับคุณเก๋
คนสุดท้ายในรายการนั่นเองนะครับ
มีการเผยแพร่ไปแล้วด้วยนั่นเองนะคะแล้วก็คุณแอลเนี่ย

ก็ไม่ได้สนิทไม่ได้อะไรมากมายนะคะ
ก็ตามนั้นค่ะทางใครทางมันค่ะ
แล้วแต่ใครทำอะไรก็ได้อย่างนั้นอยู่แล้ว
ดอกไม้จันทร์ได้พูดอะไรกับเพื่อนไหม ก็พูดค่ะก็

เพราะว่ารู้สึกว่าจากที่ฟังสัมภาษณ์

ก็คือเขาเหนื่อยมามากแล้วจริง
คือเขาเหมือนอยากจะหยุดพักอยากสบายแล้วค่ะ

แอลว่าเก๋น่าจะสัมผัสได้จริงๆนะคะว่า
วันนี้ใครที่เป็นเพื่อนแท้

พรุ่งนี้ก็จะนำกระดูกของเพื่อนกับพยาว
ฐานะที่เป็นเพื่อนก็อยากที่จะบอกไปทุกคน
วันไม่วันนี้หรือว่าวันไหนเวรกรรมมันมีจริงอยู่
แล้วค่ะ อืมคือคุณเก๋เองเนี่ยเบื้องหน้าเนี่ยอาจจะดูเป็นคนเปรี้ยวๆนะคะแต่ว่าเบื้องหลังเนี่ยเพื่อนๆบอกว่าเธอเป็นคนค่อนข้างตลก แล้วก็ชอบเดินสายทำบุญเป็นสายแบบธรรมะธรรมโมเหมือนกันนะคะ